เมื่อวานนี้ครับฝนมาตามนัดเลยคุณผู้ชมตอน
สักบ่ายสองอยู่ที่ไหนกัน

คุณผู้ชมคือเมื่อวานน้ำแข็งกลับบ้านออกจากออฟฟิศ
ครึ่งคือก้นเป็นแผลกดทับแล้วค่ะ

เพิ่งจะเคยเจอว่ามันตกหนักถึงขนาดเราแทบจะไม่เห็นถนนข้างหน้าแล้วอะ มันตกหนักจริงๆคุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้เนี่ยตามกรมอุตุนิยมวิทยานะเขา แจ้งเตือนว่ามันจะตกหนักแถว เออ ครับ
บางเขน หลักสี่ดอนเมืองพวกนี้ ปรากฏว่าที่หนักกลับเป็นย่านอ่อนนุชกับสุขุมวิทครับ ค่ะ อืม
โอ้โหนี่ถ่ายมาจากสองแถวนะให้เห็นเลยว่าต้องฝ่าน้ำท่วมเข้าบ้านอะ
อืม นี่ก็คือสภาพบ้านเรือนชาวบ้านครับ
ก็ต้องอยู่ท่ามกลางน้ำแบบนี้ในซอยอ่อนนุชห้าสิบสอง อ่า ห้าสิบเอ็ดทับสองครับ
โอ้โหเจิ่งนองเลยพื้นที่รอบบ้านเป็นทะเลไปแล้ว
เดิมทีเนี่ยบ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมเขาบอกว่าน้ำก็ท่วมอยู่แล้วล่ะ
แต่มีสัญญาณที่ดีเหมือนน้ำจะเริ่มลดเมื่อวานครับ
ตกลงมาเติมน้ำเข้าไปอีกฮะน้ำก็จากที่ลดลดอยู่
เข้ามาเท่าเดิมเลยจนเจ้าของบ้านบอกอยากจะร้องไห้
อีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่ศรีนครินครับ
ถนนศรีนครินฝนตกลงมาก็เกิดน้ำท่วมทางรถไฟหัวหมาก
ช่วงถนนศรีนครินขาออก น้ำนี่ครึ่งล้อนะคุณผู้ชม
แล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นเซ็นทรัลบางนา ชาวบางนานี่ ก็โดนหนักอยู่เหมือนกัน อืม ค่ะ
คือฝนหยุดตกแล้วแต่ว่ามีน้ำท่วมถนนข้างห้างนี่
ใครเคยไปเซ็นทรัลบางนาจะเห็นว่าซอยนี้มันจะอยู่ข้างห้างนะ
ระดับน้ำสูงพอควรเลยครับรถยนต์ยังต้องค่อยๆขับกัน
ก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยอำนวยการจราจรนะ ที่หนักไม่แพ้กันครับ
ปรีดีพนมยงสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด น้ำท่วมบนถนนเนี่ย
สูงเกินสิบเซนครับเกือบเกือบครึ่งล้อ น้ำนี่ก็เสมอทางเท้าแล้ว
เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยโบกรถอำนวยความสะดวกกันแบบนี้เลย
แล้วก็รถติดด้วยย่านสุขุมวิทย์ตอนนี้
ถ้าไปดูตามตรอกซอกซอยเนี่ย หลายซอยนะ
ตกแป๊บเดียวคุณผู้ชม แป๊บเดียวแต่มันหนักไง ค่ะ
รื้อมาทีเดียวท่วมเลย หลายคนบอกเมื่อก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอะอืม
โอ้โหนี่หนักเลยแล้วลมแรงด้วย
อยากรู้ไหมสาเหตุเกิดจากอะไร อ่า
เจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำกรทมครับ
เขาอธิบายเขาโพสต์ภาพนี้ลงในเฟซบุ๊คครับเป็น
ภาพในท่อระบายน้ำซอยสุขุมวิทสามสิบเก้า อันนี้ใต้ ไหนขอดูหน่อยสิ
ที เอส Bearing นะ เดี๋ยวจะมีอีกภาพหนึ่งที่ ค่ะ
คุณนัทวัฒน์ครับคุณนัทวัฒน์เจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำกทมเนี่ย
เขาโพสต์ภาพดูสิ เป็นอะไรเป็นคราบเหรอดอม
สภาพท่อระบายน้ำมันเป็นพวกก้อนน้ำมันอะก้อนไขมันอะโอ้
ที่ติดอยู่ในท่อฮะแทบช็อกฮะเอาทำเป็นเล่นไป
เห็นตรงนี้นี่นึกถึงข่าวเทน้ำเต้าหู้ลงท่อนะ อ่าอ่า ใช่ฮะ
ที่ตอนนั้นพี่คนขายน้ำเต้าหู้เขาบอกก็ไม่เห็นเป็นไรมันเป็นของเหลวของเหลว
มันจะไหลไปกับน้ำแต่นี่คือไขมันมันเกาะตัวเป็นก้อนแบบนี้ครับ
ครับมาจากไหนบ้างร้านค้า แล้วก็มาจากตามคอนโดด้วยฮะ ค่ะ นี่ไง
พอเจ้าหน้าที่ไปตามทั้งร้านค้าและคอนโดให้มาดู ก็ได้คำตอบที่เขาบอกว่า
พิมพ์เป็นตัวอักษรไม่ได้เลยนะ เออ อืม เราต้องทำยังไงอะ
พอเจอแบบนี้ค่ะ ต้องลากไขมันออกมาคุณผู้ชมฮะพี่น้ำแข็งนี่ฮะ โอ้ย
โอ้โห มันเกาะตัวเป็นปูนแข็งอยู่ในท่อเนี่ย
เหรอ เยอะเลยใช่ไหม ที่ อยู่หน้าไซต์งานก่อสร้างคุณผู้ชม
แล้วนึกดูสภาพคนที่ลงไป

พวกเขาลงไปแล้วไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอะไรเลย โอ้โห ค่ะ
หลายคนสงสัยว่าทำไมน้ำท่วมกรุงเทพก็มีสาเหตุมาจากพวกนี้แหละ
ทั้งก้อนไขมันแล้วก็ปูนจากงานก่อสร้าง
ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่ลอกท่อหลายพื้นที่
ก็มีน้ำท่วมแล้วก็ระบายได้เร็วนะครับ
ซอยสูงวิทสามสิบเก้าผมผ่านบ่อยเลย
พอภาพนี้มันถูกเผยแพร่ออกไปคนก็ตกใจมองว่าเฮ้ย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะมีการเอาจริงเอาจังหน่อยนะ
กับการเอาผิดผู้ที่มีส่วนทำให้ท่อระบายน้ำมันอุดตันแบบนี้ครับ
ไม่อย่างนั้นก็ยังทิ้งกันอยู่แบบนี้
คือตอนแรกเราก็เดาว่าเป็นพวกขยงขยะเนอ
แต่พอมาเห็นแล้วต่อให้พวกทิ้งของเหลวคราบไขมัน